คุณผู้ชมคะส่วนเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้าใจอะค่ะ
ที่เพชรบูรณ์เด็กผู้ชายเก้าขวบเองไปรับจ้างหักข้าวโพด
คือน้องอยากหาเงินรายได้เสริมไปซื้อของเล่นที่น้องอยากได้
ปรากฏว่าถูกยิง เป็นปืนไทยประดิษฐ์ที่ดักสัตว์ป่า อ้าว
ยิงใส่น้องเจ้าของปืนบอกว่าทำเป็นแบบปืนดักสัตว์เอาไว้
แล้วลืมเก็บ โอ้โหลืมเก็บปืนดักสัตว์
แล้วมันยิงใส่เด็กเก้าขวบตายอะ โอ้โหคุณผู้ชมค่ะ ไม่ตายเลยเหรอ
แม่และครอบครัวของน้องน้องชื่อว่าน้องเซเว่นนะคะ
เด็กชายชัยกรเนียมคล้ายแม่กับครอบครัวนิมนต์พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะคะ
โอ้โห น้องเสียชีวิตค่ะอำเภอชนแดนเพชรบูรณ์นะคะ
ยี่สิบสองตุลาคม ตำรวจไปตรวจสอบสภาพศพของน้องเซเว่น
มีบาดแผลขนาดใหญ่ที่หน้าท้องด้านล่างเหนือต้นขาขวา
ใกล้ใกล้กับอวัยวะเพศ มีปืนไทยประดิษฐ์ค่ะ
ตกอยู่ที่กระท่อมไม้ไผ่อยู่ในแปลงข้าวโพด
ที่น้องเซเว่นไปรับจ้างหักข้าวโพด ก็เลยเรียกตัวผู้ต้องสงสัย
ก็คือทางเจ้าของปืนไปสอบปากคำวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
กระท่อมในไร่ข้าวโพดริมเชิงเขาซับตะเคียนตำบลชนแดน
อำเภอชนแดนเพชรชบูรณ์ จุดที่เกิดเหตุอยู่บนกระท่อมสร้างด้วยไม้ไผ่
จากการตรวจสอบยังมีร่องรอยคราบเลือดติดอยู่เลยนะคะ
ทีมข่าวได้คุยกับนายสาคอนอายุสามสิบสองเป็นพี่เขยของน้องเซเว่น
บอกว่าถามเจ้าของไร่ที่น้องไปรับจ้างหักข้าวโพด
ได้ข้อมูลมาว่า ยี่สิบสอง ตุลาคมน้องไปรับจ้างหักข้าวโพด
ค่าจ้างกระสอบละยี่สิบบาท ด้วยความเป็นเด็กอะค่ะคุณผู้ชม
น้องก็หักข้าวโพดไปวิ่งเล่นไปอะไรไปมีเพื่อนรุ่นเดียวกันอีกสองคน
บ่ายสองเสียงปืนดังปั้ง คนวิ่งมาดูบอกน้องถูกยิง
ตอนแรกบาดเจ็บสาหัสนะคะนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่น้องเสียชีวิต
ไม่ได้พักครับเด็กน้อยเขาเล่นตามเด็กน้อยตามภาษาของเขา
ก็คือหักข้าวโพดไปเล่นไปอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ได้เน้น
พวกคนโตก็อยู่ข้างบน เด็กน้อยก็เล่นอยู่ข้างล่าง
อยู่แถวนี้เหรอ ครับ เด็กน้อยมีสามคนครับ กี่คนคะ
รวมคนที่เสียชีวิตเนอะ แล้วจุดที่เขาปืนลั่นคือตรงนี้ใช่ไหมพี่ ครับ
ครับตรงนี้แหละครับ อืมแล้วแล้วตกลงไปใต้ถุนเลยเหรอ ครับ
คุณผู้ชมคะแล้วเพื่อนของน้องรุ่นราวคราวเดียวกันที่ไปช่วยกันหักข้าวโพดในช่วงวันเกิดเหตุอะค่ะ
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา บอกว่าวันเกิดเหตุก็เดินไปตามไร่ข้าวโพดระยะทางประมาณสองกิโลกว่าๆนะคะ
ตอนเช้าก็ช่วยกันหักข้าวโพดบ่ายไปเจอปืนวางเอาไว้ที่ไร่ข้าวโพด ก็เอาปืนมาเล่นที่กระท่อม
ครับ ปืนมันดังขึ้นแล้วน้องเซเว่นถูกยิงเข้าที่ท้องก็ไปตามผู้ใหญ่มาช่วยเหลือ
ศพของน้องเซเว่นค่ะทางครอบครัวได้ประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดห้วยตูมสุธาวาสที่ชนแดนเพชรบูรณ์นั่นแหละค่ะ
บรรยากาศเศร้ามากโดยเฉพาะคุณแม่คุณแม่ทองเปียมอายุสี่สิบเจ็ด
เล่าให้ฟังว่าลูกชายชอบบ่น อยากได้รถของเล่นเป็นรถของเล่นบังคับอะค่ะ
แต่มันก็เกือบสามร้อยแน่พ่อแม่ไม่มีเงินซื้อให้ฐานะยากจน
ลูกชายก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรแม่เดี๋ยวผมไปรับจ้างเก็บข้าวโพด
กะจะเก็บเงินซื้อรถของเล่น ไปรับจ้างได้สองวันค่ะ
แล้วก็มาเกิดเรื่องแบบนี้แม่บอกว่าก่อนเกิดเรื่องก็มีรางสังหรณ์เหมือนกันนะคะ
ลูกชายบอกว่าเสื้อผ้าชุดใหม่เดี๋ยวจะไม่ได้ใส่อีกแล้วนะ
แล้วก็บอกแม่ว่าในวันเกิดเหตุนะคะ
ห่อข้าวไปให้กินด้วยนะ แม่ยังไม่ทันห่อข้าวเลย
ลูกชายก็ออกไปแต่เช้าคือรีบอยากได้เงิน
อยากหาเงินมาซื้อของเล่น แต่กลายเป็นเกิดเหตุสลดแบบนี้
แม่ก็เลยคาใจนะคะแล้วไอ้ปืนดักสัตว์เนี่ย
มันมาจากไหนมันของใครไปทิ้งเอาไว้แบบ
ลืมทิ้งเอาไว้แบบนั้นได้ยังไง

กี่วันถึงจะได้รถ ถามอย่างนี้
วันนั้นเขาก็ไปได้แค่สองวันได้มาแค่สี่สิบบาท

อีกสองกระบอกที่มีปืนที่โดนน้อง

เขายอมรับแค่กระบอกที่ว่าใช้งานไม่ได้

พ่อของน้องเซเว่นค่ะในเพลินอายุห้าสิบ
ยังทำใจไม่ได้ที่ต้องสูญเสียลูกชายไป
กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะคะ
คือด้วยความที่ตอนรู้ข่าวจากชาวบ้าน
ชาวบ้านก็บรรยายภาพร่างของลูกชายที่เสียชีวิต
พ่อก็คือช็อกเข่าสุดไปเลยค่ะ
ก็ไม่รู้ว่า ลูกไป ก่อเหตุ เกิดอะไรขึ้น
ถามเรื่องลูก พูด

ผมก็มัวมา รู้ข่าวว่า ลูกโดนเป็นอะไรว่า
ชาวบ้านก็บอกว่าบอกว่า ไส้ทะลักทะลักผมก็ตกใจเข่าอ่อนทรุดไปเลยครับ

ผู้ใหญ่ธนพัฒน์เอี่ยมสะอาดอายุสี่สิบสี่ปี
บอกว่าตอนเกิดเหตุจริงแล้วในไร่ข้าวโพดก็มีผู้ใหญ่อยู่ด้วย
ไม่ได้มีเฉพาะเด็กมีอยู่ห้าคนค่ะ
คือนายคำพาอายุห้าสิบปีเป็นเจ้าของไร่
มีภรรยาพ่อแม่ชาวบ้านที่มารับจ้างอีกคนนึง
ส่วนเด็กก็มีน้องเซเว่นและเพื่อนเด็กเนี่ยมีอยู่สามคนนะคะ
ปืนที่เจอในกระท่อมคุณผู้ชมค่ะ

ก็เป็นปืนไทยประดิษฐ์ดักยิงสัตว์สองกระบอก
อีกกระบอกวางไว้บนกระท่อมเป็นเหมือนปืนแก๊ปยาวอะนะคะ
ปืนที่ลั่นใส่น้องเซเว่นนะคะ
ทางเจ้าของไร่บอกว่าไม่ใช่ของเขาแล้วตกลงมาเป็นของใคร
ตอนนี้ตำรวจก็กำลังกำลังสอบสวนอยู่
แต่กระท่อมนั้นมันมีไอ้นั่นอยู่
คล้ายอะไรลำกล้องปืนเก่าอะไรเงี้ยเขาก็เลย
ตำรวจก็เลยต้องแจ้งข้อข่าวหาเจ้าของกระท่อมนั้นไปก่อนว่า

ก็เลยโดนข้อหานี้ก่อนแล้วก็ส่วนไอ้อันนั้นอะ
ทางตำรวจก็ว่าค่อยสืบอีกทีว่าเป็นของใคร
ตำรวจก็พาเจ้าของกระท่อมไปสอบปากคำนะคะ

สุดท้ายสอบปากคำไปสอบปากคำมา
รับสารภาพว่าปืนดักสัตว์ก็เป็นของเจ้าของกระท่อมนั่นแหละ

ไปวางทำกับดักยิงสัตว์ที่จะเข้ามากินข้าวโพด

น้องเซเว่นไปเจอ ด้วยความเป็นเด็กเก้าขวบ
เก็บมาเล่นที่กระท่อม
เหมือนกับว่าเอาปืนไปเคาะเล่น
แล้วปืนลั่นใส่น้องจนน้องเสียชีวิต
อันนี้นายคำพาเจ้าของกระท่อมและเจ้าของปืน

ตำรวจแจ้งข้อหานะคะประมาท

แล้วก็ต้องดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ